อุบลรัชธานีนะครับอย่างที่ท่านทราบนะฮะ
ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เนี่ยถูกรถคันอื่นมาเฉียวชน
ค่ะคนเฉียวชนกำลังไล่ตามจับอยู่นะเพราะว่าชนแล้วหนี
ลอตเตอรี่ก็เปื้อนเลือดใช่เขาก็ประกาศขาย
คนก็ช่วยซื้อกันหมดแล้ววันนี้มีพิธี
ชาปนกิจศพแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
พิธีชาปนกิจศพวันนี้ก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วฮะ
อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลรัชธานี นี่ฮะ
วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพนายมานะการชนะชำนาญอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่ ที่ถูกรถจักรยานยนต์ของกลุ่มเด็กแว้นเนี่ย
ชนจนเสียชีวิตนะครับ แล้วคู่กรณีก็หลบหนีไปด้วย
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ โดยเฉพาะนางฉวีการชนะชำนาญภรรยาของผู้ตายนะครับ
ซึ่งเธอก็บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้แต่ว่าออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว
เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้นะครับ นางชวีบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าการสูญเสียครั้งนี้เป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตนี่ฮะ
สภาพบาดเจ็บตามร่างกายก็ยังอยู่เนี่ยฮะ นางชวีนะครับ
เธอบอกว่าขาดเสาหลักของครอบครัวไปแล้ว ต่อจากนี้ไปชีวิตของเธอคงลำบากมากขึ้น
เนื่องจากตัวเธอเองก็มีโรคประจำตัวทั้งความดันทั้งเบาหวาน
แล้วก็ต้องมาบาดเจ็บจากอุบัติเหตุในครั้งนี้อีก นางชวีบอกว่าเธอกับสามีเนี่ย
ช่วงค่ำก็ขี่จักรยานยนต์กันมาคนละคันขี่กันมาสองคัน
มาถึงบริเวณโรงศรีบ้านก่อนะครับไปเจอกลุ่มเด็กวัยรุ่นเป็นจำนวนมาก
เป็นกลุ่มเด็กแว้นจอดจักรยานยนต์อยู่ข้างทางนะเธอขี่นำหน้าสามีขี่ตามหลังนะครับ
ก็ขี่ผ่านไปหลังจากขี่จักรยานยนต์ผ่านกลุ่มเด็กแว้นไปได้ระยะหนึ่ง
มีจักรยานยนต์สี่คันที่ขี่มาแล้วก็ขี่แซงไปอย่างรวดเร็ว
เธอบอกเธอเห็นเธอจำได้ว่ามีสี่คัน แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรก็คิดว่าอะก็แซงกันไปนะครับ
รู้สึกตัวอีกทีก็คือเหมือนกับมีอะไรมาชนที่ข้างหลัง
แล้วรถจักรยานยนต์ของเธอก็ล้มลงไปนะครับตอนนั้นเธอก็พยายามตะโกนเรียก
ขอความช่วยเหลือจากสามีที่ขี่จักรยานยนต์ตามหลังมาแต่พอหันไปดู
เอ้า จักรยานยนต์ของสามีก็ถูกชนล้มเหมือนกัน แล้วสามีเนี่ย กลิ้งไปนอนจมกองเลือด
อยู่กลางถนนบาดเจ็บสาหัส สุดท้ายก็เสียชีวิต ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวแล้ว
คนที่ขี่จักรยานยนต์มาชนเนี่ยนะฮะเพราะว่ามีจักรยานยนต์จอดทิ้งอยู่อีกคันหนึ่งนะฮะ
ในที่เกิดเหตุมีจักรยานยนต์สามคันนะครับแต่ผู้ตายกับคนเจ็บเนี่ยเขามากันสองคนสองคัน
อีกคันหนึ่งคือเด็กแว้นที่ชนแล้วก็หนีไปตำรวจบอกว่ารู้ตัวแล้วเป็นเด็กชายวัยสิบสี่ปีเท่านั้นครับ
เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์นะ แต่ว่าตอนนี้ แม้ตำรวจจะรู้ตัวแล้ว
แต่เด็กชายวัยสิบสี่ปีคนนี้ครอบครัวผู้ปกครองพ่อแม่ ยังไม่ได้ติดต่อกลับมายังฝั่งคนตายคนเจ็บนะครับ
ซึ่งนางชวีบอกว่ายอมรับเลยว่าตอนนี้ยังโกรธคู่กรณีอยู่
เพราะว่าคนที่แม่พึ่งผ้าอาศัยได้จากไปแล้วเนาะแม่ก็จักสิไปพึ่งผ้าอาศัยผู้ใด
ส่วนเรื่องทางคดีความนะครับนางจารุณีเคนสาลีน้องสาวของ
ชวีนะครับบอกว่าตอนนี้ไม่มีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติม
จากทางตำรวจนะครับก็รู้แต่ว่าตำรวจเนี่ยรู้ตัวคู่กรณี
แล้ว หลังเกิดเหตุมีคนพาคู่กรณี ออกไปจากที่เกิดเหตุทันที
ตอนที่จักรยานยนต์ล้มคว่ำกันเนี่ย แล้วเอาตัวไปรักษาพยาบาลที่
โรงพยาบาลประจำอำเภออันนี้เธอบอกว่าเธอได้ข้อมูลมาแต่จน
ถึงวันนี้ยังไม่มีการติดต่อมาพูดคุยเจรจาอะไรกัน ญาติญาติ
ยังติดใจว่าที่ตามศพของนายมานะที่เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
ทำไมมีร่องรอยเหมือนกับล้อรถยนต์ทับตัวด้วยนะครับมันจะมี
รถคันอื่นอีกหรือเปล่านอกจากจักรยานยนต์ของเด็กแว้นที่มา
ชนเนี่ยมีรถคันอื่นที่มาทับตอนหลังและทำให้นายมานะเสีย
ชีวิตด้วยหรือเปล่าก็เลยอยากขอความเป็นธรรมด้านคดีอยาก
ตำรวจช่วยตรวจสอบให้อย่างละเอียดด้วย
ของทางญาตินะคะคือคือคดีมันยังพอได้แจ้งมาทางห้าว่า
รูปคดีจะเป็นอย่างไรแต่ทางญาตินั้น มีความข้องใจประมาณว่า
มีเกิดการเฉียวชน เฉียวชนคู่กรณี
ที่เป็นเด็กเด็กวัยรุ่นซิ่งมาเนี่ย
เฮ็ดให้แกเสียชีวิตทันทีหรือว่ามีอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
เหตุให้พี่ชะพี่เคยนี่เสียชีวิต
เราถามความคืบหน้าทางคดีไปยังตำรวจนะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้กำลังรอหลักฐานที่ทีมพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบเพิ่มเติม
แล้วก็เก็บรวบรวมนะครับ รวมทั้งผลการตรวจศพของนายมานะด้วยนะครับ
ที่เป็นผลชนะสูตรอย่างละเอียดเพื่อนำมาใช้พิจารณาประกอบคดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หากพบว่ามีรถยนต์ที่มาทับอีกครั้งหนึ่งจริงนะครับก็ต้องไปไล่ตามหาคนขับรถยนต์คันนั้นต่อ
เพราะตอนนั้นเขาอาจจะยังไม่เสียชีวิตก็ได้นะส่วนเด็กชายวัยสิบสี่ปี
ที่เป็นคนขี่จักรยานยนต์มาชนเบื้องต้นได้ให้การซัดทอดไปถึงคนอื่น
บอกว่าไม่ใช่ผมคนเดียว มันมีอีกหลายคนขี่กันมาตั้งหลายคัน
ประมาณว่าแบบผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีมันก็แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็ล้มกันไปนะครับ
ก็เลยคาดว่าคนที่ขี่จักรยานยนต์ชนนายมานะเนี่ย
คงมีหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้องรวมทั้งชนภรรยาของนายมานะที่บาดเจ็บด้วยนะครับ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะรอให้เด็กชายวัยสิบสี่ปีคนนี้เนี่ย
พักฟื้นให้หายจากอาการบาดเจ็บก่อน
ต้องติดต่อทีมสหวิชาชีพเข้าไปสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
ตอนนี้เจอตัวแล้วเดี๋ยวรอการสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง